ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เบื้องต้นครับคุณอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทยเนี่ย
จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการทำศพทั้งหมดนะครับ
สำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะพบกับอาเซอร์ไบจันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับ